สีสันไทยรัฐจอบประเด็นในคืนนี้นะครับ
เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของการขายสินค้าครับ
ทุกวันนี้ผู้ผลิตต้องทำทุกกรรมวิธีนะครับ
เพื่อให้ลูกค้านั้นจดจำผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น
เพื่อจะนำไปสู่ยอดขายที่เพิ่มขึ้น

ใช่ครับการทำมาหากินทุกวันนี้

การจะค้าขายให้ได้กำไรนั้น

และการอัดฉีดโปรโมชั่นแล้ว
พิตตี้สาวสวยก็มีผลกับยอดขาย
ดูได้จากลูกค้าชายกลุ่มนี้
ส่วนพิตตี้สาวน้อยประจำร้านขายบาร์บีคิวและแหนมย่าง

รองจากพี่มืออาชีพเลยครับ

นอกจากรสชาติของอาหารแล้ว

ก็สำคัญแต่จะจำคน

ส่วนลีลาน้องชายนายนี้แค่ปิ้งย่างทำกินที่บ้าน
ยังขนาดนี้ถ้าได้มีโอกาสเปิดตัวต่อสาธารณชนแล้ว
รับรองลูกค้าเต็มร้านแน่นอนครับ
สวัสดีครับ